ไปที่ชนบุรีเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้

มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าใจมากค่ะ
การที่ปล่อยเด็กตัวเล็กเอาไว้
ใกล้กับน้ำสระน้ำอะไรแบบนี้
พี่เบิร์ตคือครอบครัวเขาก็ไปเที่ยว
เป็นภูวิลล่ามีสระว่ายน้ำเนาะ

เด็กผู้ชายอายุสามสี่ขวบวิ่งเล่นคนเดียว
สักพักบอกเอ๊ะเสียงลูกทำไมมันเงียบไป
ไปดูอีกทีจมน้ำในสระว่ายน้ำภูวิลล่า
แทนที่จะเป็นวันแห่งครอบครัววันแห่งความสุข
ไปเที่ยวไปอะไรกันแต่มันกลายเป็นเรื่องเศร้านะคะ

ในตำบลบางเสร่อำเภอสัตหีบชนบุรีเมื่อคืนนี้ค่ะ
กู้ภัยก็พยายามจะปั๊มหัวใจยื้อชีวิตหนูน้อยคนนี้
เด็กชายฟาละนะคะอายุสี่ขวบเท่านั้นเอง
จมอยู่ในสระน้ำของภูวิลล่าค่ะ
แต่น้องก็เสียชีวิตนะคะ

สระน้ำลึกประมาณหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตร
คือครอบครัวนี้เขามาจากสมุทรปราการมากันยี่สิบคนได้ค่ะ
พ่อบอกว่าก่อนเกิดเรื่องทุกคนก็นั่งดื่มกินสังสรรค์กันอยู่ในบ้าน

ทุกคนก็ไม่คิดไม่คาดคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
แต่พ่อบอกว่าเอ๊ะทำไมเสียงน้องฟาละลูกชายวัยสี่ขวบมันเงียบไปเลย

รีบออกมาดูกันอ้าวลูกชายจมอยู่ในสระน้ำค่ะ
คือพ่อกับญาติพยายามจะช่วยปั๊มหัวใจกันก่อนแล้วนะคะ
แล้วก็รีบแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยนะคะ
ทีนี้ค่ะทางกู้ภัยเนี่ยรีบมา
แล้วก็พยายามที่จะปั๊มหัวใจช่วยเหลือกันตลอด

เด็กตัวเล็กอะ ปล่อยให้วิ่งเล่นแล้วตกลงไปในสระ ครับ
วันนี้เราส่งคุณแซคนัทวินนักข่าวของเรา
ไปคุยกับพนักงานดับเพลิงของเทศบาลตำบลบางเสร่จังหวัดชนบุรี
คนที่ช่วยปั๊มหัวใจช่วยชีวิตหนูน้อยคนนี้ค่ะ
ก็บอกว่าตอนที่ครอบครัวพาตัวน้องไปให้ทางเจ้าหน้าที่ช่วยเนี่ยนะ

ก็ปั๊มหัวใจกันต่ออีกประมาณแปดนาที

จนแม่เอ่ยปากขึ้นมาว่าลูกแม่จะรอดไหม

คือตอนนั้นก็เริ่มที่ว่าคือก็ซีดอยู่ครับ

แล้วก็ใช้เครื่องกระตุ้นหัวใจช่วย
แล้วก็ หลังจากนั้นคือเราก็ ประสานโรงพยาบาล
ให้รถโรงพยาบาลมารับ น้องไป
คือทางครอบครัวบอกว่าด้วยความที่กู้ภัยอยู่ใกล้
อุ้มเด็กไปกู้ภัยนะคะห่าง กันแค่สองกิโล ฮะ
คือก็พยายามปั๊มหัวใจไปตลอดทางแต่สุดท้ายก็ยื้อชีวิตเอาไว้ไม่ได้

ใช่ภูวิลล่าอีกแล้วจริงคุณผู้ชม
ไม่พาน้องไปโรงพยาบาลทำไมพาไปที่กู้ภัยก่อน
แล้วกู้ภัยปั๊มหัวใจแล้วส่งโรงพยาบาลอีกรอบหนึ่ง
คือเหมือนกับว่าตอนนั้นทุกคนก็ตกใจ

รู้แค่ว่าทางกู้ภัยอยู่ใกล้ก็เลยพาไปหากู้ภัยก่อน
จริงแล้วญาติเขาจะไปประส่งไปโรงพยาบาลเอง
แต่ทีนี้คือว่าประชาชนเขาก็คือว่า
ถ้าตรงนี้คือเผื่อจะช่วยได้
เพราะว่าถ้าระหว่างเดินทางถ้าไปโรงพยาบาล
คือว่าโอกาสที่น้องจะไม่รอดก็สูง

ใช่ครับโรงพยาบาลไกลด้วยอะไรด้วย

ก็เลยก็ต้องขึ้นมาตรงนี้ก็ทำการช่วย

ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่ภูวิลล่าที่เป็นจุดเกิดเหตุนะคะ
วันนี้ก็ปิดเงียบมีพนักงานสามคนไปทำความสะอาด
พนักงานก็เล่าให้ทีมข่าวฟังว่าภูวิลล่าตรงนี้
เพิ่งเปิดเมื่อปลายเดือนเมษายนที่ผ่านมา
พนักงานบอกก็ไม่รู้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เขาก็เป็นแค่พนักงานเขาไม่รู้เรื่องจริง
ทีมข่าวก็ไปถามชาวบ้านที่อยู่ใกล้กับภูวิลล่าที่เกิดเหตุ
เล่าให้ฟังว่าตอนสองทุ่มได้ยินเสียงคนร้องโวยวายเสียงดัง
ก็เลยรีบออกไปดูเห็นเลยว่าเด็กคือนอนนิ่งไปแล้ว
แล้วก็มีผู้ใหญ่พยายามจะช่วยกันปั๊มหัวใจอะค่ะ พอเขาเอาเด็กขึ้นมาแล้วเขาเอายังไงเอาไว้ข้างสระก่อน
วันนี้ทีมข่าวของเราก็ได้มีโอกาสโทรศัพท์ไปสอบถามคุณพ่อของหนูน้อยคนนี้นะคะ
พ่อบอกว่าเมื่อวานประมาณห้าโมงเย็นพาลูกไปเล่นน้ำในสระ
ก็สอนลูกชายว่ายน้ำใส่ปลอกแขนแล้วก็มีห่วงยางให้ลูกตลอด
โมงเย็นพาลูกขึ้นจากสระไปอาบน้ำแต่งตัวเปลี่ยนชุดนอน
ซึ่งนี่ก็คือชุดสุดท้ายที่ลูกใส่ค่ะ

ขึ้นมาแล้วอาบน้ำแล้วเปลี่ยนชุดนอนแล้ว
ทุ่มหนึ่งครอบครัวก็ทำอาหารกินไปรวมตัวกันหลังบ้าน
ยืนยันว่าไม่ได้ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอลจนเมาจนอะไรนะ
คือด้วยความที่เป็นครอบครัวมุสลิมไม่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ไม่มีใครเล่นโทรศัพท์มือถือก็คือทำกับข้าวแล้วก็นั่งคุยกัน

ทุ่มครึ่งนั่งป้อนข้าวลูกชาย
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยลูกชายก็เลยวิ่งเล่นอยู่ใกล้พ่อ

แต่ผ่านไปสิบนาทีเท่านั้น
ลูกชายหายไปไหนก็ไม่รู้แล้วก็เงียบไป
เลยเดินออกมาดูอยู่ในสระน้ำค่ะ
ก็เนี่ย พาร่างลูกขึ้นมาปั๊มหัวใจรอกู้ภัยจนร้อนใจ
เห็นกู้ภัยเห็นเทศบาลอยู่ใกล้ใกล้อุ้มลูกไปให้
โอ้โห คือมีการนำเสนอข่าวไปว่า
ลูกชายจมน้ำแค่นาทีเดียวเนี่ยนะ
พ่อบอกมันไม่ใช่นะมันไม่ใช่แค่นาทีเดียว
คือกว่าจะรู้ก็เป็นแบบสิบกว่านาทีอะไรแบบนี้นะคะ
ร่างของน้องครอบครัวนำไปประกอบพิธีทางศาสนาแบบอิสลามนะคะ

ฝังร่างน้องตามหลักศาสนาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ทางโรงเรียนของน้องวันนี้คุณครูเพื่อนก็ละหมาดให้น้อง
น้องเป็นเด็กน่ารักอะค่ะวัยกำลังน่ารักมากพี่เบิร์ตสี่ขวบ
ทีมข่าวก็ไปที่บ้านของน้องที่สมุทรปราการ

ไม่พร้อมจะคุยไม่พร้อมจะให้สัมภาษณ์จริง
เพราะว่าทุกคนยังเศร้ามากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ